โอ้ยนึกว่ามีเรื่องอะไรอยู่

หมอกล้องสรวิทย์คุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้หมอกล้องเนี่ยไปไหว้ขอพรที่ฮ่องกง
ชอบไปคนไทยก็ชอบมูแล้วไปกันที่นี่กันบ่อยเลย
แล้วไปเจอซีนสะพรึงสะพรึงมา

หมอกล้องเนี่ยถือว่าเป็นอีกคนนึงที่สนใจเรื่องศาสตร์มูเตลูกับเขาเหมือนกันนะ
บอกต้องตระเวนไหว้พระทำบุญทั้งในประเทศต่างประเทศค่ะ
ลูกสาวเราน้องทอปัดอดถามไม่ได้ค่ะ

พี่หมอกล้องสมปรารถนาสมหวังดังใจอะไรบ้างไหม
ที่ขอขอไปหลายร้อยหลายพันเรื่องนะฮะ
ก็สมหวังเดี๋ยวจะกลับไปขอบคุณเทพเจ้าทุกองค์ที่ช่วยโดนบันดาลพรให้
แล้วแต่ละที่ที่ไปคุณผู้ชมหมอกล้องบอกว่าสัมผัสถึงพลังศรัทธา
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวขนลุกขณะที่ไหว้พระอยู่ด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากวัดแชร์กงหมิวนะ
จะเป็นยังไงไปฟังเจ้าตัวเล่าดีกว่าค่ะ
สัมผัสอะไรหลายอย่างมันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า

แล้วก็สวดมนต์แล้วเราก็แผ่เมตตา
ขออนุญาตว่า ถ้าเรามีบุญจริง
ถ้าเรามีบุญที่เคยทำมาก่อนอะไรก็ตามเนี่ยผมขอยกให้
มันก็ต้องมีการเผากระดาษ
พอเผากระดาษปุ๊บจากไฟที่มันแบบว่า
น้อยๆมันก็พรึบขึ้นมาเลยแบบว่ามันก็น่าตกใจ

น้องจากที่อยู่อีกด้านหนึ่งเขาก็วิ่งมาบอกว่า

เมื่อกี้หนูรู้สึกว่ามันมีลมพัดวูบใหญ่
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะ

ไงทั้งเสียงคนแก่หัวเราะ
มาเข้าฝันให้เห็นอีก หัวเราะสิขวัญ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาทำไงอะ